ที่เรายังคงต้องติดตามก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ใช่ครับก็เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
รวมถึงตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ตอนนี้ข้อมูลส่วนใหญ่มันจะออกมาก่อน
การที่สบคจะแถลงสัก สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ดังนั้นตัวเลขมาออกมาก่อนแล้วแต่ว่า
รายละเอียดต่างต้องรอของสบคแถลง
ดังนั้นแจ้งตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเลยนะครับ
คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงจากเมื่อวาน

วันนี้ยังแตะหลักอยู่ที่ สองพัน กว่า
ก็คือ สองพันสี่สิบแปด รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ สองพันสามสิบแปด ราย
แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
และติดเชื้อสิบรายอยู่ในสเตจควารันทีนนะครับ
วันนี้มีข้อมูลว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแปดรายนะครับ
ทำให้ยอดรวมของผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายนะครับ
ส่วนยอดของผู้ป่วยสะสมในบ้านเรานะครับ
ตั้งแต่การระบาดตั้งแต่ช่วงแรกเลย
ก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด ราย
แต่ทีนี้ตัวเลขสำหรับผู้ที่รักษาหายแล้ว

รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วคือ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม รายนะครับ
แล้วก็กำลังรักษาอยู่นะครับก็คือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราย
โดยเป็นการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย
แล้วก็รักษาอยู่ในโรงพยาบาลสนามและอื่น
อีก ห้าพันสามร้อยหก รายนะครับ
นี่คือตัวเลขที่ออกมาก่อนที่สบคจะแถลง
เราก็เลยรีบนำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะครับ
ตัวเลขลดลงจากเมื่อวานแล้วก็จากวันซืนนะครับ
แต่ทีนี้รายละเอียดต่างนะครับ
จังหวัดไหนที่ยังคงติดเชื้ออยู่เยอะ

รอสบคแถลงเรารับสัญญาณไว้ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ

กรุงเทพนะครับวันนี้ได้ออกคำสั่ง

แน่นอนครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาที

ก็เท่ากับเริ่มวันนี้ครับ ยี่สิบหก เมษายน หกสี่ นะฮะ

บังคับใช้ไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้
เป็นระยะเวลาเบื้องต้น สิบสี่ วัน
หรือว่าจนกว่าจะมีคำสั่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ
คำสั่งและรายละเอียดต่างๆ
สถานที่มีอะไรบ้าง

ใช่ค่ะก็มีโรงมหรสบนะคะ
โรงมหรสพนี้หมายรวมถึงโรงภาพยนตร์โรงละคร

แล้วก็มีสวนน้ำสวนสนุกสวนสัตว์
การเล่นอื่นในธรรมนองเดียวกันเนี่ยนะคะ
รวมถึงโต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียส
สถานที่เล่นโบลิ่งตู้เกม

สระว่ายน้ำสาธารณะหรือว่ากิจการอื่นในธรรมนองเดียวกัน
แล้วก็เป็นพวกสถานที่ออกกำลังกายค่ะ

สถานที่จัดนิทัศกาลศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุม
พิพิธภัณฑ์นะคะก็ทั้งพิพิธภัณฑสถาน
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นพิพิธภัณฑ์ในลักษณะเดียวกันเนี่ย
คือก็ปิดหมดเลยนะคะ
ห้องสมุดสาธารณะห้องสมุดชุมชน
ห้องสมุดเอกชนบ้านหนังสือ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มของห้องสมุด

ยกเว้นนะคะสถานเลี้ยงเด็กในโรงพยาบาล

แล้วก็สถานดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ยกเว้นที่มีการรับตัวเอาไว้พักค้างคืนเป็นปกติ

แล้วก็ยังมีสนามมวยมีโรงเรียนสอนมวย
มีโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ยิม
สถานที่ศักดิ์เจาะผิวหนังหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ
ยังไม่หมดนะครับยังมีสถาบันลีลาศหรือว่าสอนลีลาศนะครับ
สนามม้าศูนย์พระเครื่องพระบูชาแล้วก็สนามพระเครื่องพระบูชาเนี่ยนะครับ
สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก
คลินิกเสริมความงามสถานเสริมความงามแล้วก็คลินิกเวชกรรมเสริมความงามนะครับ
แล้วก็รวมถึงสารประกอบการเพื่อสุขภาพอย่างร้านสปาร้านนวดเพื่อสุขภาพ
นวดเพื่อเสริมความงามแล้วก็สารประกอบการนวดแผนไทย
นวดฝ่าเท้านี่ก็ต้องปิดหมดนะครับสนามแข่งขันทุกประเภท ปิดเหมือนกันนะครับ ค่ะอืม
แล้วก็สถานที่ให้บริการห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงสถานที่จัดเลี้ยง
รวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันนะครับ
ก็เปิดได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาต้องปิดตอน สามทุ่มนะครับ
แล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายทั้งหมด
ส่วนร้านอาหารภายในห้างนะครับให้จัดที่นั่งห่างสองเมตร
ถ้าน้อยกว่านี้ต้องมีฉากกั้นนะครับ
การรับประทานอาหารในร้านเนี่ยก็ถึงสามทุ่มนะครับแต่ถ้าซื้อกลับบ้านก็ถึงห้าทุ่ม
ร้านเสริมสวยเป็นยังไงบ้างคุณ
ก็ร้านเสริมสวยพวกร้านแต่งผมร้านตัดผมอันนี้เปิดได้นะ
แต่เปิดได้เฉพาะการตัดการซอยการสระการแต่งผม
คือจะทำเคมีน่ะไม่ได้แล้วก็จะต้องไม่มีคนนั่งรอในร้านนะคะ
ดังนั้นต้องเป็นการโทรนัดจองคิวแล้วไปตามเวลาเท่านั้น
รวมถึงสนามกีฬาทุกประเภทไม่มีการเล่นและการแข่งขันทุกประเภท
สวนสาธารณะลานพื้นที่กิจกรรมสาธารณะ
สถานที่ออกกำลังกายสนามกีฬาลานกีฬา
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเปิดได้นี่กำหนดช่วงเวลานะคะ
ชั่วโมงเปิดไม่ได้แล้ว เปิดได้ตอนตีห้าถึงสี่ทุ่มนะคะ ครับ
แล้วก็ห้ามจัดงานเลี้ยงสังสรรค์การเข้าค่ายการถ่ายภาพยนตร์
รายการโทรทัศน์หรือว่ากิจกรรมทางศาสนา
หรือการปฏิบัติธรรมที่มีการพบปะเกินกว่ายี่สิบคน
กองถ่ายนี่คือเป็นกองถ่ายขนาดใหญ่ไม่ได้เลย
ใช่เรื่องของรายการโทรทัศน์นะฮะอย่างไทยรัฐทีวีของเราก็มีมาตรการเข้มข้นเหมือนกันนะครับ
เรื่องของการรายงานข่าวหรือการนำเสนอข่าวอยู่หน้าจอ
เราก็เว้นระยะห่างกันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีฉากกั้นกันนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังดูมาตรการเรื่องของทั้งเฟสชิลแล้วก็เรื่องของหน้ากากอนามัยขณะที่จะอ่านข่าว
แต่ว่าการใช้หน้ากากอนามัยขณะอ่านข่าวก็ค่อนข้างจะทำให้แบบเหมือนหายใจไม่ออกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าบางรายการที่เป็นรายการวาไรตี้อย่างข่าวใส่ไข่เนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ
ใช่นะครับตอนนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปนะฮะแล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญอย่างมาก
ก็คือเรื่องของการให้สวมแมส แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านอยู่นอกบ้านหรือก่อนออกเคหสถาน ค่ะ ใช่
ท่านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหากใครไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
จะมีโทษปรับสูงถึงไม่เกิน สองหมื่น บาท
วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลยนะ
อัศวินเพิ่งคุมเข้มกอทมสวมแมสฝ่าฝืนปรับ สองหมื่น บาท
ก็ต้องปฏิบัติตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้บางคนนะคุณนะ
อยู่ในบ้านยังสวมเลยอยู่ทุกสถานที่ก็สวม
อยู่บนรถแม้จะอยู่กับครอบครัวก็สวมแมสตลอดเวลา
เราก็ต้องเข้มข้นเรื่องของการเฝ้าระวังตนเองด้วยนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเรานะฮะได้ไปสำรวจตรวจสอบบรรยากาศ
เมื่อคืนนี้ก่อนเมื่อวานนี้ก่อนก่อนประกาศสั่งปิดสามสิบเอ็ดกิจกรรมนะครับ
พบว่าประชาชนก็เริ่มรับทราบคำสั่งแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามมาตรการนะครับ
เพื่อหวังให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกสาม คลี่คลายลงให้ได้โดยเร็วนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ
ทีนี้ครับเราไปสำรวจตรวจสอบนะฮะตามร้านต่างในวันนี้เลยนะคุณนะ
บรรยากาศที่เริ่มมีความเข้มข้นในเรื่องมาตรการและคำสั่งของกรุงเทพมหานครนะครับ
บรรยากาศของร้านเสริมสวยสถานเสริมความงามที่มีคำสั่งให้เริ่มที่จะมีมาตรการ
ในวันนี้ฮะ ยี่สิบหก เมษายนเป็นวันแรก ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ได้ลงพื้นที่นะครับไปสำรวจตรวจสอบนะครับไปสำรวจตรวจสอบบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มีภาพไหมครับที่บริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
พบว่านี่มีร้านนะฮะคุณมีร้านตัดผมนะครับขึ้นป้ายตามคำสั่งของกรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่ให้ผู้มาใช้บริการนั่งรอส่วนร้านนวดแผนไทยก็ปิดให้บริการนะครับ
คลินิกเสริมความงามด้วยนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการหลายคน
รับบอกว่าการสั่งปิดร้านในครั้งนี้หรือว่ามีมาตรการที่เข้มข้นในครั้งนี้
ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของรายได้มากนะครับก็ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาให้เหมาะสมด้วย
แต่ถามว่าพร้อมปฏิบัติไหมพร้อมปฏิบัติตามมาตรการและคำสั่งที่ออกมานะครับ
ส่วนเรื่องของการขับรถขับราการนั่งอยู่ในรถนะครับโดยเฉพาะทั้งรถสาธารณะ
หรือแม้กระทั่งรถส่วนตัวก็ตาม ถ้าไม่สวมใส่หน้ากากแล้วถูกจับไหมนะครับ ค่ะ
คือตอนนี้ก็กำลังเช็คข้อมูลกันอยู่นะครับ
ถ้าออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัย
ทีนี้มันมีคำถามว่าถ้าอยู่ในรถส่วนตัวเนี่ยสวมไหม
ค่ะหรือว่าจะเริ่มนับตั้งแต่ลงจากรถออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ในสถานที่ต่าง
ครับทีนี้ก็กำลังตรวจสอบข้อมูลให้นะครับ
ได้คำตอบแล้วและจะรีบแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมจะฝากคำถามเรื่องอะไรไว้นะฮะผ่านไลน์หน้าจอก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
แล้วเราไปดูจังหวัดต่างที่เขามีการออกคำสั่งนะคุณนะ
ที่มีบทลงโทษกรณีประชาชนไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือสถานที่สาธารณะนะครับ
คุณผู้ชมดูหน้าจอกันได้เลยว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่เขาออกประกาศนะครับ
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดไม่งั้นจะถูกปรับตามคำสั่งนะครับ
และที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
แต่ทีนี้การปรับนะคุณบางพื้นที่ปรับสูงสุดไม่เท่ากัน
กรุงเทพมหานครปรับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท
บางจังหวัดปรับสูงสุดน้อยหน่อยไม่เกิน สี่พัน บาท
จังหวัดนู่นเขาออกมาตรการเข้มเลยปรับเป็นหมื่นเป็นแสนนะคุณ
ใช่ค่ะคือเอาจริงนะเราก็พวกจริงเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคล
เราก็ต้องทำให้เคยชินเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ
ก็ต้องมีการปรับตัวกันพอสมควรมันอาจจะไม่ได้สบายเหมือนกับที่ผ่านมา
แต่ว่าเพื่อสุขภาพร่างกายของทุกคน
ส่วนเราก็ห่างกันหน่อยนะผมเผ่าหน้าตาแต่งเองบ้างแล้ว
ใช่ค่ะจะได้ลดลดการเจอคนลดความเสี่ยงนั่นเอง
แล้วก็ลดจำนวนของ คนที่มาทำงานด้วยนะครับคุณผู้ ชมครับอืมใช่ค่ะ